เอาเกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้าฮะ
เมื่อวานนี้มีสำนักข่าวแห่งหนึ่งเขาพาดหัวบอกว่า
ขุนแผนติดโควิด ผมก็เฮ้ย คุณชาคริสติดโควิดเหรอ?
ปรากฏว่าไม่ใช่นะฮะเป็นผู้ชายที่สมุย
เป็นผู้ชายที่สมุยครับเขาติดเชื้อโควิด
แต่ว่าคือแบบไงดีอะอธิบายยากอะ
ทำไมมีหลายบ้านมีแฟนสามคน
เอานี่เมื่อวานนี้ฮือฮามากเลยนะ
เพราะว่าไทม์ไลน์เนี่ยมันฟ้องออกมา
นี่นะฮะศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีนะครับ
รายงานสถานการณ์ของผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะครับ

เป็นผู้ชายคนหนึ่งในอำเภอกเกาะสมุยอายุสามสิบสามปีอาชีพรับจ้าง
ฉีดวัคซีนซีโนแวคแล้วสองเข็ม
แต่ที่สังคมจับจ้องไปบนไทม์ไลน์ของเขาก็คือ
มีการไปพักและไปเยี่ยมแฟนถึงสามคนฮะ
โดยระบุช่วงเวลาด้วยนะวันที่เจ็ดถึงสิบห้าสิงหาคมนี้นะ
พักอยู่ที่บ้านพักที่ตะบนอ่างทองอำเภอกเกาะสมุย
กับแฟนคนที่หนึ่ง และแฟนคนที่สองแต่อยู่คนละหลังกัน อ่า
คือเดี๋ยวนะแฟนคนที่หนึ่งกับคนที่สองคนที่สามรู้ไหมคะ
ว่าต่างคนต่างมีเนี่ย อันนั้นผมคงไม่ไปทราบได้
แต่อย่าถามเรื่องนี้มากดูต่อดูทำอะไรต่อ
ช่วงเย็นออกจากบ้านแฟนโดยรถมอเตอร์ไซค์ไปเยี่ยมแฟนคนที่๓
แต่แฟนคนที่สามเนี่ยเป็นผู้ต้องขังเป็นผู้ต้องขังอยู่ที่เกาะสมุย
เขาบอกว่าเขาใส่หน้ากากตลอดเวลานะพอวันที่สิบหกสิงหาคม
แฟนคนที่หนึ่งเริ่มไอนะฮะ ไอแล้วก็เจ็บคอนะครับ
แล้วก็แฟนคนที่สองเริ่มมีไข้ไอปวดศีรษะนะครับ
แต่อยู่คนละหลังกันนะย้ำในข่าววงเล็บมาจังเลยนะฮะ
อยู่คนละหลังกันแล้วก็ทุกเย็นเนี่ยยังไปเยี่ยมแฟนคนที่๓
ที่สพเกาะสมุยด้วยกระทั่งวันที่ยี่สิบสิงหาคมครับ
พักอยู่บ้านแฟนคนที่สองพี่ต้นงงไหมฮะ ไม่งงนะฮะ อ๋อผมไม่งง
พักอยู่บ้านแฟนคนที่สองทราบว่าแฟนคนที่หนึ่งติดโควิดแล้ว
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาแฟนคนที่สองไปตรวจหาเชื้อ
ติดโควิดสองคนเลยคนนี้นะฮะและที่บ้านเนี่ยนะครับที่บ้านแม่
อีกสองคนรวมห้าคนคราวนี้ติดกันหมดเลยแต่แฟนคนที่สามรอดเพราะอยู่ในห้องขัง
ชาวเน็ตบอกโอ้โหโอ้โหไทม์ไลน์ชัดเจนมาก
บางคนแซวว่าเป็นนายสถานีรถไฟหรือเปล่าทำไม สับรางเก่งแบบนี้ อืม
บางคนก็บอกว่าน่าโดนตีตายก่อนจะเป็นโควิดตายนะฮะบางคนก็ถามว่า
หล่อเบอร์ไหนเนี่ยคนป่วยหล่อเบอร์ไหนเนี่ยถึงมีแฟนสามคนขนาดนี้
นี่เขาเรียกว่าหล่อเลือกได้ค่ะพี่
ปุ้ยเคยมีแฟนมากที่สุดกี่คนฮะ

นี่จะฆ่ากันหน้าจอทีวีเลยขนาดนี้เลย